ส่วนเรื่องต่อไปนี่ก็ต้องเอาเรื่องนะจ๊
เกิดเป็นคนสวยก็น่าเห็นใจแบบนี้แหละ

เพราะว่าเธอถูกคุกคามอีกแล้ว

อีกแล้วค่ะสำหรับพวกโรคจิตต้องใช้คำนี้เลยแล้วกัน

ถ้อยคำที่เป็นการคุกคามทางเพศอย่างรุนแรงนะ
ชนิดที่เราไม่สามารถอ่านออกอากาศได้คุณผู้ชม

เป็นแอคเคาน์เดียวกับที่เคยคุกคามสาวเบ้นปุญญพร
แล้วทำในลักษณะเดียวกันเลยเจอแบบนี้ใบเฟิร์นจะว่ายังไงคะ
จับมือเบ้นไปสอนอเลยไหมไปอัปเดตกันค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่หนูเคยเห็นอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยอะ ก็จะมีมาเรื่อยๆไม่ใช่แค่ในทวิตเตอร์ด้วยนะคะ
มีทั้งในไดเล็กไอจีเฟิร์นแล้วก็ข้อความ รูปภาพทุกอย่าง โหดมากค่ะ
ไม่ได้กลัวขนาดนั้นค่ะเฟิร์นก็ใช้ชีวิตปกติของเฟิร์น
เราจะจับมือกับพี่เบ้นไปพร้อมกันเลยไหมทีเดียว
มีโอกาสและจังหวะเวลาได้ก็ยินดี เออ
ต้องยอมรับนะว่าสมัยนี้เนี่ยเหล่าดาราเองถูกคุกคาม
เรียกได้ว่าเป็นการคุกคามทางเพศทาง โลกโซเชียลเย่ อะมากเลยนะคะ ใช
คือเอาจริงนะพูดตรงนะพี่แจ๊คพวกเราอย่างนี้ก็โดน
ใช่ดังนั้นอย่าทำนะคะเดี๋ยวจะเป็นมิสซีสมิสหรือว่ามิสเตอร์สอนอไปนะคะ ใช่